ก็เป็นวันเกิดของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ท่ามกลางการทำงานอย่างหนักหน่วงนะฮะ
ในช่วงของโควิดสิบเก้าที่ต้องเฝ้าระวังกันอยู่
โอ้โหยิ่งช่วงที่ท่านออกมาแถลงวันก่อน
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจเห็นท่านผอมไปเยอะเลย
หลายคนก็แบบว่าอุ๊ยแบบเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นห่วง
เป็นห่วงนะฮะดูท่านมีอายุขึ้นเยอะผอมซูบลงนะฮะ

ก็ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ตอนแรกบอกว่าจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัว
ช่วงเช้าก็จะทำบุญตักบาทในวันเกิดนะฮะ
ก็อายุครบ หกสิบหก ปีแล้วนะ
เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ
ที่จะทำบุญก็ทำบุญในบ้านพักที่กรมฐานราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์
แล้วก็รับประทานอาหารภายในครอบครัว
โดยจะงดรับกระเช้าและของขวัญอวยพรเหมือนเช่นทุกปี
จากหลีกเลี่ยงการรวมตัวกันของบุคคล
แล้วก็ลดการแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
คุณผู้ชมฮะความเคลื่อนไหวของนายยกรัฐมนตรี
เมื่อเช้านี้มีออกมาแล้วนะครับ
เพราะว่าผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะฮะ
ก็ได้เดินทางเข้าปฏิบัติภารกิจที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เมื่อเช้าไปพร้อมกับนายดิทัศน์โหตรกิจเลขาธิการนายกรัฐมนตรี

และเวลาประมาณแปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาได้เดินทางออกจากธรรมเนียบรัฐบาล
เข้าไปแป๊บเดียวนะคุณเข้าไปตอนแปดโมงสิบ
ออกมาตอนแปดโมงสี่สิบห้านาที
ใช้เวลาทำภารกิจในธรรมเนียบรัฐบาลแค่ สามสิบห้า นาที
ตอนออกมาไม่ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าเข้าไปทำอะไรบ้าง
และหลังจากนั้นจะไปทำอะไรต่อ
แต่ก็คาดว่าช่วงสายน่าจะมีการประชุมพิจารณาติดตาม
การป้องกันการแพร่บาดของโควิด สิบเก้า ที่กระทรวงสาธารณสุข
ร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ต้องดูนะคุณนะตอนแรกที่กระทรวงบอกว่า
จะแถลงสถานการณ์โควิดในประเทศตอน สิบเอ็ด โมง
แต่ถ้านายกไปประชุมอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข

เพราะว่าอย่างวันก่อนนายกไปประชุมที่กระทรวง
ปรากฏตอนช่วงเช้าครึ่งวันเช้ากระทรวงไม่ได้แถลงนะ
กระทรวงไปแถลงบ่ายสามนะฮะ
คุณผู้ชมครับส่วนเมื่อวานนี้สำหรับการประชุม
เรื่องเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโควิด
นายกก็ให้โซโลแกนออกมาแล้วนะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ
กล่าวถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรียังไม่ได้เห็นด้วย
กับข้อเสนอล็อกดาวน์บ้านเมือง
บอกว่านายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายแก่กระทรวงสาธารณสุข
ให้ไปหามาตรการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง
ประชาชนปลอดภัยที่สุดก่อน
ไม่ใช่แก้ไขปัญหาแบบไม่คิดอะไร
หรือว่าปิดประเทศอะไรอย่างนี้นะฮะ
คือคนถามมาเยอะจริงนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมเอง
นี่เจ้ากระทรวงสาธารณสุขมายืนยันแบบนี้

เมื่อก่อนหน้านั้นผมก็ถามคนในของกระทรวงสาธารณสุขเหมือนกันนะ

เขาก็ไม่ได้เสนอเรื่องของการปิดประเทศให้นายก
เออนะฮะฟังเสียงคุณอนุทินหน่อยนะฮะ
ไม่ใช่ครับนายกนายกไม่ได้เห็นด้วยครับ
กับการล็อกดาวน์บ้าน ประเทศนี้นะครับ
นายก ให้ นโยบาย กระทรวงสาธารณสุขมหามาตรการ
ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความปลอดภัยที่สุด

แต่ไม่ใช่แก้ไขปัญหา
แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยคือล็อกดาวน์ไม่ต้องไม่ต้องอะไร
คือถ้าอย่างนั้นมันก็ง่ายสำหรับพวกผม

พวกผมก็สบายไม่ต้องไปนั่งคิดอะไรอีกแต่จริงในความเป็นจริงมันทำไม่ได้
ส่วนทางด้านของนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะครับ
สอบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าภักดิ์ไทยศิวิลัย

เห็นพ้องร่วมกันเสนอให้รัฐบาลเนี่ย
ประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
เหมือนกับที่สหรัฐอิตาลีสวิสเตอร์แลนด์
เพื่อเป็นการยับยั้งโควิดสิบเก้านะครับ
โดยให้อำนาจเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ปกครอง
เข้าควบคุมพื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัด
ห้ามประชาชนที่ไม่มีหน้าที่ออกนอกบ้านเป็นเวลา สิบหก วัน

ส่วนนักท่องเที่ยวก็ขอให้งดเข้าประเทศไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
หากทำได้เราจะชนะในสงครามไวรัสโควิด สิบเก้า
อันนี้เป็นข้อเสนอนะฮะ
เช่นเดียวกับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทย
เร่งตัดสินใจยกระดับควบคุมการประบาดของโควิด สิบเก้า
พร้อมเสนอต้องปิดไม่ให้ผู้ติดเชื้อรายใหม่เข้าประเทศอย่างเด็ดขาด
และเปิดปฏิบัติการค้นหาผู้ติดเชื้อปูพรมทั้งประเทศนะครับ
เพื่อนำผู้ติดเชื้อรายใหม่เข้าระบบให้มากที่สุดและเร็วที่สุด
ปฏิบัติการเร่งด่วนทั้งหมดผู้นำต้องกล้าตัดสินใจ
จึงจะเป็นชัยชนะของคนไทยและประเทศไทยนั่นเองนะครับ